คุณผู้ชมครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งมาร้องเรียน
กับสื่อมวลชนครับบอกว่า ดาราดังขุนชานนท์เนี่ย
นะครับขับรถปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ของลูกสาวแม่
แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับได้รับความเสียหาย
แต่ดาราท่านนี้หายตัวไปนะฮะโทรไปติดต่อก็เจอแต่แฟนรับ
บอกว่าให้หมื่นนึงแต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะ
ขุนชานนท์ออกมาขอโทษแล้วแล้วต่อรองขอจ่ายแค่สองหมื่นนะครับ

ค่าโรงพยาบาลค่ารักษาค่าซ่อมรถไป

คุณผู้ชมได้เห็นตอนชนไหมครับนะฮะ
นี่แถวแยกลำสาลีนะบางกะปิครับ
คืนเกิดเหตุคือ ยี่สิบห้า เมษายนชนแล้วลมแล้วนะครับ
นางสาวปรารถนาโรจนะแก้วประเสริฐอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงนะครับมุ่งหน้าถนนรามคำแหง
จู่นายชานนท์อัคระชาตะหรือว่าขุนอายุสามสิบเอ็ดปี

เลี้ยวรถยนต์ตัดหน้ากระทันหันนะครับ
บริเวณซอยรามกำแหงเก้าสิบสามก็เฉียวชนกัน

โพสต์แฉพฤติกรรมของดาราดังนะครับ
ชนผู้บาดเจ็บจนแขนหักผิดรูปแล้วก็หายตัวไป
จนมีลักษณะแขนบวมนะฮะดูคล้ายผิดรูป
แต่จริงแล้วก็ไม่ได้ผิดรูปนะครับคุณผู้ชมฮะ
นางสาวปรารถนานะครับหรือคุณติ๊กผู้บาดเจ็บนะฮะ
เล่าบอกว่าขุนชานนท์เนี่ยเลี้ยวรถทันทีไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยว

ก็ชนตรงประตูรถยนต์ล้มลงและแฟนสาวของขุนชานนท์ก็มาพยุง
พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้
แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของขุนชานนท์นะฮะ
ไว้ให้ติดต่อเพื่อตกลงค่าเสียหายกัน
โดยบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างอยากให้จบตรงนี้
ไม่อยากให้แจ้งตำรวจส่วนขุนชานนท์นะฮะ
ลักษณะเขาเหมือนดื่มสุราอะไรมาไหมหรือยังไงไหม
ตอนนั้นเป็นพี่กู้ภัยที่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์กับเขามากกว่า

ในตอนนั้นเนี่ยเขาดูจะมาดูแลเราเป็นห่วงเราเป็นอะไรบ้างไหมตอนนั้น
ตั้งแต่เกิดเหตุก็คือแลกเบอร์กันไว้แล้วก็ไม่ได้ติดต่อหนูกลับมาเลย

หนูก็เลยแอดไลน์พี่ผู้หญิงที่มาด้วยไป
ก็คือส่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เหมือนเขาก็ต่อรองอะค่ะ
เขาบอกไหมว่าแบบเอออยากให้เรื่องจบตรงนี้นะเขายอมชดใช้เท่าไหร่

ก็คือจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เราทั้งหมดค่ะ

ตอนนั้นยังไม่ได้ตกลงค่ารักษาเลย

แต่สุดท้ายยังไงก็ไม่ให้ล่ะ
คุณแม่เขาขอสองหมื่นก็คือจบเลย
แต่ว่าเขาขอหมื่นเขามีจ่ายหมื่นเดียวเขาบอก

นางราตรีเป็นแม่ของคนเจ็บเนี่ยเล่าบอกว่า
ติดต่อคุยเรื่องเยียวยากับแฟนของขุนชานนท์เนี่ยนะ

แม่เลยต่อลองบอกว่าขอสองหมื่นได้ไหมแล้วจบเลย
เพราะลูกสาวต้องหยุดงานเพื่อรักษาตัว
แต่ฝ่ายหญิงปฏิเสธบอกไหวแค่หมื่นเดียว

อย่างที่นำเรียนไปตอนต้นครับเกือบสามหมื่นบาท
อันนี้ไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นนะฮะที่คุณแม่บอก
แม่ก็ขออนุญาตแจ้งความก็แล้วกันนะครับ
เธอบอกแจ้งเลยเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ไปคุย
แต่สุดท้ายก็ติดต่อไม่ได้
คุณแม่ก็เลยไปติดต่อไปยังผู้จัดการนะครับ
ก็บอกไม่สะดวกอีกแล้วก็บอกไม่รู้เรื่องนี้ด้วย
ผ่านตำรวจโทนพพรศรีสุชาติครับ
รองผู้กำกับการสืบสวนสนหัวหมาก
ระบุว่าผู้เสียหายแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

กรณีนี้เข้าข่ายความผิดพรบจราจรทางบก
แล้วก็เป็นคดีอาญาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับ
ขณะที่มีการตามหากันว่าขุนชานนท์ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เนี่ยนะคะวันนี้เขาก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่าอยู่ที่เพชรชบุรีค่ะ
บอกว่าไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าติดถ่ายรายการอยู่ที่แก่งกระจาน
มันไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ ครับ
นะคะแล้วก็อยากจะขอโทษผู้เสียหาย
พร้อมทั้งชดใช้ค่าเสียหายสองหมื่นบาทนะคะ
เขาบอกเพิ่งทราบค่ะว่ามีการตามหาตัว
เขาอยู่แล้วตอนนี้ติดถ่ายรายการอยู่ที่แก่งกระจาน

ก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้รับสายใคร
เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปเอารถอีกคันนึง
เพื่อไปขึ้นเขาตรงจุดเกิดเหตุเป็นทางแยก
ก็เลยเลี้ยวซ้ายแล้วน้องเนี่ยขับรถมาชนเขา
ก็เลยจอดไปดูยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้น
พาไปส่งคอนโดแล้วก็ให้แฟนคุย
แต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องค่าเสียหาย
คุณผู้ชมก็ดูกล้องวงจรปิดไปด้วยนะคะ
แต่ให้เบอร์ติดต่อแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนไปแล้ว

เพื่อที่จะเข้าทางตรงเป็นจุดบอด

ที่จะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้มีการคุยกับคู่กรณีในรายการ

ก็จะชดใช้ให้ สองหมื่น บาทจาก สามหมื่น บาท

ถ้าหากพี่หนุ่มจะช่วยครอบครัวน้องเขาก็ยินดี

ว่าพรบรถจักรยานยนต์ครอบคลุม สามหมื่น บาท
ก็เลยแกล้งพูดไปอย่างนั้นเองนะคะ

อันนั้นน่ะหมายถึงพ่อแม่ของเขา

แล้วด้วยลักษณะของแฟนเนี่ยเป็นคนพูดห้วน

ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะหลบเลี่ยง คุณขุนก็ว่าอย่างนั้นส่วนตัวของเขาเอง ครับ
บอกว่าอยากจะขอโทษคุณแม่ที่ทำให้ไม่สบายใจยืนยันว่าไม่กลัวทัวร์ลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ติดใจเรื่องการแจ้งอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายค่ะ

ซึ่งความจริงมีเพียงอาการบวมช้ำ
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีการโพสต์ลงในโซเชียลแบบนั้น

เพื่อเคลียร์ที่โรงพักนะคะ
ยืนยันไม่หนีแน่แต่ไม่สะดวกโอนเงินให้ในวันนี้ค่ะ
อันนี้คุณก็เพิ่งเห็นนะพี่คุณอยู่แก่งกระจานไง อืมก็เพิ่งรู้เรื่องเนี่ย ก็งงว่าเอาพอลงมารีสอร์ทก็เอาทำไม อืม ค่ะ อืม
ทำไมพี่หนุ่มโทรมาหาแฟนคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะพี่ไอ้ตรง
มันจุดอับเลย จุดอับอะพี่แล้วคือผมก็ไม่ชินเส้นทางนะฮะ ตรงนั้นมันแบบก่อสร้างใหม่ด้วยอะงงโอ้ยรับ

ก็เป็นแบบเหมือนค่ารักษาแบบรอบต่อ

ครับที่เขาเรียกมา อ๋ออันนี้คือเคลียร์
กันในรายการจบไปแล้วป่ะคะ ใช่ครับ แล้วก็ไอ้
ในส่วนที่ทางคู่กรณีเขาบอกว่า
ทางฝั่งเราคุยกับเขาไม่ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็น่าจะคุยดีนะครับ

หลายคนก็มองว่าเออเป็นดาราแล้วแบบ
กลางบ้างไม่รับผิดชอบบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผมผมก็ขอโทษนะครับ
ที่ทำให้กระแสมันออกมาเป็นแบบนั้นนะฮะก็

อืมเนี่ยค่ะ
ก็คุยกับ คุณแจ๊กกะลีนในวันนี้นะคะ ฮะ